คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะคือใช้รถใช้ถนน
สิ่งที่ต้องคำนึงถึงเลยคือหนึ่งคำนึงถึงเพื่อนร่วมถนนที่เราต้องใช้ด้วยกัน
และสองคำนึงถึงมารยาทเรื่องของกฎการจราจรด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตากนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจ
ปิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเล่าไปพร้อมกันนี่ค่ะ
กระบะสองคันขับสวนกันมาคันแรกเลี้ยวซ้ายจะเข้าซอย
คันที่สองก็คือขับตรงมานี่แหละแล้วปรากฏว่าคันแรกเนี่ยมันเลี้ยวไม่พ้น
คันที่สองเขาก็อ้าวติดไปไม่ได้เขาจะไปอยู่แล้วนะ
เนี่ยเขาจะไปอยู่แล้วปรากฏว่าคันที่เลี้ยวไม่พ้นเนี่ยลงมา
โวยวายอารวาสบอกเอ้ยถอยสิเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะถอยแล้วเขาจะเลี้ยวเข้าไปจอดใหม่
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ซอยนี้เป็นวันเวย์นะคะ
กระบะคันที่มุ่งหน้าตรงมาหาเราเนี่ยคันนั้นเข้ามาถูกทางแล้ว
แต่คันที่เลี้ยวซ้ายเข้าไปอะเขาย้อนสอนเข้ามาพอคุยกันไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมดู
ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้กลับไปเอาไม้เบสบอลในรถตัวเองแล้วเอามาฟาดใส่คนขับกระบะที่เข้ามาถูกทางแล้วอะ
เอาตีไม่ยั้งแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคือหลายคนที่เห็นเหตุการณ์ตรงนั้นเขาก็ตกใจ
ก็พยายามตะโกนห้ามแต่ว่าโอ้โหเอาไม่อยู่จริงจริงอะฝ่ายเนี่ย
ฝ่ายคนที่โดนตีเขาก็ลงมาจากรถมาเขาก็พยายามจะป้องกันตัวก็ต่อยกัน
นี่มาแล้ว ล้มอุ้ยนี่ เข้ามาตีซ้ำคนที่เข้ามาห้ามเนี่ยคือคนที่นั่งมากับกระบะคันเดียวกับคนก่อเหตุนะคะ
แต่เอาไม่อยู่ตัวใหญ่มากอะคนก่อเหตุอะฟาดซ้ำไปที่ลำตัวหลายทีจนเนี่ย
เขาลุกไม่ไหวแล้วตอนแรกนึกว่าเออมันคงจะจบลงที่เท่านี้แหละ
เพราะว่าเพื่อนก็พยายามห้ามลากกลับไปจะถึงรถอยู่แล้ว ไม่จบคุณผู้ชม
กลับมาอีกเนี่ยฟาดเข้าไปตอนนี้ฟาดที่ตัวฟาดที่หัว
จากคนห้ามหนึ่งคนเป็นคนห้ามสองคนแล้วนะคะค่ะเออคงจะจบสักทีแหละ
มันต้องจบสักทีแหละคุณผู้ชม ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมจบง่าย
ยังอีกเหรอคะยังเนี่ยค่ะคือฝ่ายคนเจ็บเขาลุกขึ้นเขาก็พยายามจะไปแล้วนะ
สุดท้ายแล้วมันจะมีจังหวะนึงที่เขาโดนแบบล้มลงไปนอนข้างกันแล้วโดนตีจนแน่นิ่งไป
อะ หลายรอบมาก ช็อตนั้นหายไปไหน
มันมีช็อตนั้นที่เขานิ่งไปเลยจนคนต้องรีบหามตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังว่าก็ตามคลิปเลยกระบะคอกอะ
บะคันที่เห็นว่าขับเข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยคันนั้นย้อนสอนเข้ามา
เพราะว่าซอยนี้เป็นวันเวย์แต่คนก็ชอบลักไก่ย้อนสอนกันเป็นประจำ
แล้วพอกระบะคันที่เข้ามาทางถูกเขาก็จะออกไปตามซอยเขาน่ะ
กลายเป็นว่ามันขวางอยู่เพราะว่ากระบะคันคอกอยากจะถอยรถ
ก็เลยลงมาคุยกันไม่รู้เรื่องเลยตีกันทำร้ายกันแบบนั้น
เบื้องต้นตำรวจสพแม่สอดได้รับแจ้งความแล้วนะคะ
ก็จะสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็จะสอบสวนคู่กรณีทั้งสองคนหาสาเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ อืมเอาตัวเองผิดแท้ๆผิดตั้งแต่ย้อนสอนแล้วอะ
ใช่แล้วยังมาแบบทำร้ายเขาแบบนี้ไม่ได้เลยนะ ค่ะ